ไปยืนเรียรายเงินอยู่ในพื้นที่ตำบลบางเสร่

นะครับนายอำเภอสัตหีบกับตำรวจนะครับ
แล้วก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่ด้วย
ร่วมกันตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่ม

อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดชัยภูมิ นุ่งห่มสบงจีวรแต่งกายเป็นพระสงฆ์
ออกบินทบาทเรียรายเงินจากชาวบ้านในตำบลบางเสร่นะครับที่จังหวัดชนบุรี
แล้วก็ยังเอาเครื่องรางของขลังมาแจกให้กับชาวบ้านที่หลงเชื่อ
เพื่อรับบริจาคเงินด้วยนี่ ทางนายอำเภอสัตหีบนายอนุชาอินทศร
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็ไปตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มทันที
ของกงของกลางเยอะแยะไปหมดนะครับ จากการตรวจค้นในบาทเนี่ย
พบว่าก็มีญาติโยมนำอาหารมาใส่ทำบุญจำนวนมาก
มีพระรอดที่เป็นเครื่องรางของขลัง แล้วก็มีด้ายสายสิน
มีรกแมวที่อ้างว่าผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วอยู่ในย่ามด้วย
แล้วก็มีเงินสดจำนวนสองพันเก้าร้อยบาทอยู่ในกระเป๋า
มีหนังสือสุทธิ ของการ เป็นบัตรประจำตัวของพระพิสุสงฆ์นะ
แต่ว่าเคยบวชตั้งแต่นู่นนะฮะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ศึกไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
แล้วก็ตรวจปัสสาวะพบว่ามีสารเสพติดในร่างกาย
นายสาคอนนะครับนายสาคอนคำบุญเกิดอายุสี่สิบเจ็ดปี
นายสาคอนสารภาพว่าหลังจากที่ศึกแล้วก็ไม่ได้บวชอะไรอีกนะ
แต่ก็จะแต่งกายแบบนี้เหมือนกับพระ
แล้วก็ถูกจับได้เนี่ยนะก่อนถูกจับเสพยาบ้าไปหนึ่งเม็ด
โดยวันนี้เขานั่งรถโดยสารมาจากชายภูมิมาลงที่จังหวัดชนบุรี
แล้วก็ปลอมตัวเป็นพระเดินเรียรายเงินแจกเครื่องรางของ
ลังให้กับชาวบ้านในตลาด เงินที่ได้ จะส่งกลับไปให้กับทาง
บ้าน แต่สุดท้ายนี้เขาฝากอะไรรู้
อืม ฝากขอบคุณชาวบ้านและผู้มีจิตศรัทธาที่เคยบริจาคเงินให้เขา

โอ้ มีได้เสพเสพอะไรมาไหม ผมนะครับ มาซื้อจากเด็กมาครึ่งหนึ่ง อันนั้นละ อะไร เสพอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร ต้องบอกเขาไปตรงๆบอกชัดๆไปเลยอะไรอะไรว่าไป ครับ ครับ โอ้ บอกตรงนะ ผู้ชายกันเนาะ ยาบ้าอย่างนั้นนะ
โอ้โหแล้วเงินไม่ใช่น้อยนะ
คือเขาไม่ได้เลื่อมใสสัทธาอะไรคุณหรอก
แต่ว่าเขาเห็นว่าเป็นพระใช่ไหมเป็นพระสงฆ์
เขาก็เอออยากจะใส่บาทอยากจะทำบุญ
ใครจะไปคิดว่าจะมีพวกแบบอย่างนี้
พวกเลวพวกมิจฉาชีพ

ก็จะทำให้พระดีๆท่านก็จะเสื่อมเสียไปด้วย
ตอนนี้พนักงานสอบสวนสพสัตหีบ

ก็คือความผิดฐานแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์

แล้วก็คดีเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วย
ก็ใจแข็งหน่อยฮะถ้าเจอลักษณะแบบนี้
อยู่ตามถนนหนทางตามตลาดแบบเก้าโมงก็แล้วสิบโมงก็แล้ว

อย่าไปใส่บาทนะ ไปสะกิดบอกเจ้าหน้าที่บอกไปดูให้หน่อยพี่ ค่ะ
พระจริงพระ ปลอม อืมค่ะดูท่าทางแปลกอย่างเงี้ยนะ